คราดเป็นอุปกรณ์เตรียมดินสำหรับขั้นตอนการคราดหรือไถคราดในการทำนา ที่ทำต่อจากการไถดะการไถแปรแล้ว
คราดมีส่วนประกอบคือ
คราดเป็นไม้เจาะรูกลมสำหรับใส่ลูกคราด
ลูกคราดเป็นท่อนไม้กลมๆรูปเรียวด้านปลายตีเข้าไปในรูของตัวคราด
คันคราดเป็นไม้สองชิ้นยาวที่ต่อระหว่างตัวคราดขนานกับพื้นยาวจนถึงแอกควาย
เสาจับคราดเป็นตัวยึดมือจับกับตัวคราด
และมือจับเป็นไม้ยาวสำหรับจับเวลาคราดนา